มาตามกันต่อเรื่องนี้นะคะ คุณคิงคุณผู้ชมคะน้องอาชิค่ะ
อายุสิบห้าที่บอกว่าลงไปเล่นน้ำที่แม่น้ำโขงกับเพื่อนแล้วปรากฏว่าจมหายไป
ตอนนี้ผ่านไปสิบวันแล้วแต่ยังไม่พบร่างของน้อง
ครอบครัวก็ได้แต่เฝ้ารออยากจะให้เจอร่างของน้องนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะย้อนกลับไปคือเกิดขึ้นที่บริเวณหาดทรายบ้านท่ามะเฟืองนะคะ
จุดตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังค่ะในตำบลโพนสาอำเภอท่าบ่อที่จังหวัดหนองคาย
ทางด้านครอบครัวผู้ปกครองของนายเจษฎาแก้วคุณเมืองหรือว่าน้องอาชิอายุ สิบห้า ปี
ก็ไปร้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อยากจะให้ช่วยค้นหาร่างของน้องค่ะ
หลังน้องมาเล่นน้ำกับเพื่อนๆแล้วจมน้ำหายไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคม
อย่างที่บอกว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังหาร่างน้องไม่พบนะคะ จากคำบอกเล่าของชาวบ้านบอกแบบนี้ว่า
วันเกิดเหตุ ยี่สิบสอง มีนาคมช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่น้ำลง
ก็น่าจะทำให้เดินไปได้ แล้วเดินไปได้ถึงเกือบกลางสันดอนทรายเลยด้วยซ้ำ
ปกติชาวบ้านก็จะข้ามไปมาแบบนี้กลางสันดอนทรายอยู่บ่อยๆ
ก็คาดว่าตัวน้องอาชิเนี่ยน่าจะพลัดพลัดตกลงไปตรงจุดนั้นที่เป็นจุดที่น้ำลึกกันนะคะ
คุณภูริพัฒน์ค่ะนักข่าวของเราก็ไปยังจุดที่เป็นจุดเกิดเหตุ
บริเวณนั้นเนี่ยมันใกล้เคียงกับกลางสันดอนทรายค่ะ ก่อนถึงหาดท่ามะเฟืองเนี่ยจะประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
นักข่าวของเรามีการลงเรือของอบตโพนสาไปกับเจ้าหน้าที่นะคะ
แล้วก็ไปสแกนพื้นที่เหนือน้ำในรัศมี ห้า กิโลเมตร แต่ไม่พบเบาะแสอะไรค่ะ
เจ้าหน้าที่ชุดค้นหาบอกแบบนี้ว่าวันนี้มีการระดมชุดกู้ภัยจากหลายหน่วยงานนะคะ
เกือบร้อยชีวิตแล้วก็นำเรือค้นหาอีกสิบลำ
ยังมีโดรนใต้น้ำอีกสองลำโดรนจับความร้อนสองลำ
แล้วก็เครื่องสื่อสารใต้น้ำหนึ่งเครื่องมาปฏิบัติภารกิจนะคะ

แผนการค้นหาเขามีการแบ่งทีมนักประดาน้ำออกเป็นห้าชุดค่ะ
ตั้งแต่จุดที่จมน้ำไปไปจนถึงปลายหาดท่ามะเฟือง
ระยะทางรวมเนี่ยประมาณสัก สามถึงสี่ กิโลเมตรนะคะ
แต่ละชุดจะอยู่ห่างกันสักประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย เมตร
แล้วจะมีเครื่องส่งสัญญาณเสียงใต้น้ำเพื่อสื่อสารมาบนบก
ถ้าเกิดว่าพบเจอสิ่งผิดปกติอะไร
ก็ให้ต้องบอกหรือบอกแจ้งมาให้ขอความช่วยเหลือกัน
จุดที่เน้นหนักแล้วไปหาก็คือจุดบริเวณที่น้องอาชิจมลงไปตรงนั้นค่ะ
ลักษณะจะคล้ายกับเป็นหลุมลึกนะคะ ลงไปที่ความลึกประมาณ ห้าถึงหก เมตร
อุปสรรคก็คือกิ่งไม้ค่ะคุณคิง
กิ่งไม้ต้นไม้ใหญ่พวกจอกแหต่างที่มันกีดขวางใต้น้ำ
อันนี้เชื่อว่าร่างของน้องอาจจะติดอยู่ใต้น้ำตรงไหนสักจุดนี่แหละค่ะ
ส่วนเรือลาดตระเวนนะคะมีการนำเครื่องสแกนใต้น้ำเนี่ย
ก็สแกนเรื่อยไปยาวไปจนถึงสะพานมิตรภาพไทยลาว

ระยะทางเนี่ยที่มาสแกนกันแบบนี้เกือบยี่สิบกิโลเมตรค่ะ
จะแบ่งตามตามโซนแล้วก็ในแต่ละโซนก็จะสำรวจตามร่องน้ำ
เพื่อไปดูพวกบีเวอร์สิ่งกีดขวางน้ำที่อยู่ใต้น้ำนะครับ

เราจะสำรวจเรื่องของร่องน้ำด้วยทิศทางการไหลของน้ำ

ยังมีความมั่นใจว่าทีมทุกทีมสามารถปฏิบัติการได้
ยังคิดว่ายังอยู่ในเวิร์คนี้ครับ
เพราะว่าโดยสภาพเชิงกายภาพของ พื้นที่แล้วเนี่ย
มันมีมันมีร่องน้ำแค่ไม่กี่ร่องเอง
ขณะที่ทางด้านพ่อและแม่ของน้องนะคะ
ก็มาเฝ้าดูปฏิบัติการของทางเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ
พ่อแม่มีการนำดอกไม้เนี่ยธูปเทียนแบบนี้เลยค่ะ
มาทำพิธีขอขมากับเจ้าที่เจ้าทาง
แล้วก็มีการบอกกับนักข่าวของเราด้วยนะคะว่า
เอาจริงตัวน้องไม่เคยมาเล่นน้ำที่จุดนี้มาก่อน
แต่วันนั้นเหมือนกับน้องมาซ่อมรถกับเพื่อนตรงนี้
อากาศความที่มันร้อนมากอะนะก็เลยชวนกันลงไปเล่นน้ำ
สุดท้ายน้องคงจะพลัดตกลงไปในจุดที่น้ำมันลึก
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ช่วยกันค้นหาอย่างสุดความสามารถ
แล้วก็มีการค้นหาอยู่สองวันก่อนจะยุติไป
พ่อแม่ก็ตระเวนไปตามตามท่าน้ำตามริมตลิ่งต่าง
ตั้งแต่จังหวัดหนองคายนครพนมไปจนถึงมุกดาหาร

กระทั่งติดต่อไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยให้มาช่วยเหลืออีกครั้งในวันนี้
และคิดว่านี่น่าจะเป็นชุดกู้ภัยที่เก่งที่สุดแล้ว
ก็เลยมีความหวังว่าครั้งนี้น่าจะพบร่างของลูกชาย

พ่อแม่ก็มีความสุขแล้วครับ อืมพ่อแม่ก็มีความหวังอยู่ตลอดขอให้พบร่างน้องอะนะคะ
คุณชิวภูริภาคของเราค่ะก็มีการได้พูดคุยนะคะกับน้องคนหนึ่ง

เล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ยไปด้วยกันรวมทั้งหมดหกคน
ลงเล่นน้ำไปตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมงแต่ตรงที่ไปเล่นเนี่ย
มันเป็นบริเวณน้ำตื้นนะจนกระทั่งสี่โมงเย็นนะคะ
คือเพื่อนก็เดินตกลงไปตรงจุดที่เป็นน้ำลึก
แล้วเห็นว่าเพื่อนพยายามตะเกียกตะกายขึ้นก็พยายามจะว่ายน้ำเข้าไปช่วย
ก็ตะโกนบอกว่าตั้งสตินะทำตัวให้เบาๆค่อยๆลอยไปใกล้ๆฝั่ง
แต่ดูเหมือนเพื่อนอาชิจะไม่ได้ยิน
ก่อนที่จะถูกน้ำเนี่ยพัดไปในจุดที่น้ำมันลึกไปเรื่อยๆ
แล้วส่งเสียงร้องขอให้ช่วยด้วยแค่ครั้งเดียวก่อนจะจมหายไปต่อหน้าต่อตา
ตอนนั้นมีเรือของชาวบ้านผ่านมานะคะก็พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ
แต่เสียงเครื่องยนต์มันก็ดังอีกเลยทำให้ไม่มีใครได้ยินค่ะ
ผมหันหน้าไปทางอื่นครับมีทุกคนหันหน้าไปทางอื่นแล้วเราน่ะเราน่ะ
เดินอ้อมเดินอ้อมอ้อมมาทางเนี่ยครับ นะครับ เดินไปคนเดียว
แล้วผมหันมาอีกทีเราก็จมไปแล้วลอยขึ้นมาลอยขึ้นลอยขึ้น
ตอนนั้นพยายามลอยขึ้นมาแล้ว แม่นครับว่ายน้ำบ่ไปเลยเพราะน้ำมันทวนกันครับ
ผมบอกว่าอ้ายเจ้าลอยตัวขึ้นเฮ็ดตัวเบาๆว่าซั่นก็ว่ายเข้าฝั่ง
เราบ่ฟังอย่างเลยแล้วเราก็ค่อยค่อยมาอยู่แถวๆท้ายๆหางเรือนี่ครับ
ห่างเหลือแต่มันอยู่ลึกอยู่ครับ นี่คือเพื่อนของน้องเล่าให้ฟังแบบนี้
ทีนี้ชาวบ้านล่ะที่อยู่ตรงจุดนั้นชาวบ้านเล่าแบบนี้ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
เอาจริงก็ได้ยินเสียงเพื่อนของน้องเขาตะโกนขอความช่วยเหลือนะ
ตอนแรกยังคิดว่าเอ๊ะเด็กล้อเล่นกันหรือเปล่าคุณป้าท่านนี้แหละค่ะ
แล้วก็บอกว่าแต่พอมองไปเห็นในแม่น้ำว่าเอ้า
มีเด็กพยายามจะตะเกียกตะกายอยู่เหนือน้ำเธอรีบไปตรงเรือเลยจะออกไปช่วย
โถแต่กลายเป็นว่าเครื่องเรือมันสตาร์ทไม่ติด
แล้วก็ต้องมาเห็นน้องเนี่ยจมน้ำไปต่อหน้าต่อตาค่ะ
บิ่งดู แม่นดึงเครื่องเฮือนี่ มันบ่ติดมันพยายามสตาร์ทแล้วมันบัดนี้ก็มันก็เลย มันก็ ไปดึงเฮือกับบ่ติด
จมลงไปเลย อืมนี่แหละค่ะ

โมงเย็นที่ผ่านมาของวันนี้คุณผู้ชมคะทางเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิวินวิน
มีการพาพ่อแม่ของน้องอาชินะคะไปที่ริมแม่น้ำโขง
ใกล้กับจุดที่น้องจมน้ำก็ไปทำพิธีเรียกน้องกลับบ้าน
มีการจุดทูบเทียนใส่ดอกไม้ลงไปในขันแล้วก็ลอยลงไปในแม่น้ำ
หวังที่จะให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้ได้พบร่างของน้อง
ก็เป็นไปตามความเชื่อของชาวอีสานนะคะ
ส่วนภารกิจกู้ภัยตลอดทั้งวันนี้ยังไม่พบร่างของน้องอย่างที่บอกไป
สุดท้ายก็ต้องมีการยุติค้นหาไปก่อนในช่วงหกโมงเย็นที่ผ่านมา
แต่อย่างไรก็ตามพรุ่งนี้จะมีการค้นหากันต่อค่ะ